หลายคนกลับบ้านไปก็ไปทำบุญไปร่วมประเพณีอย่างที่จังหวัดพยาวนะคะ
เขามีประเพณีล้านนาที่สืบทอดกันมากว่าร้อยปี
เรียกว่าดำหัวใส่สตวงค่ะคุณผู้ชม
เป็นประเพณี ใส่สตวง ดำหัว ใส่สตวง

พูดถึงดำหัวก่อนดำหัวล้านนานี่หมายถึงการสระผมนั่นแหละ
หรือว่าการชำระล้างสิ่งสกปรกสิ่งที่ไม่ดีออกไป
เขาจึงมีคำว่ารดน้ำดำหัวผู้สูงอายุแบบนั้นนั่นแหละนะคะ
แต่ที่นี่ก็เป็นอีกวิธีการเป็นอีกวิธีปฏิบัติของ
ชาวบ้านตำบลแม่สายอำเภอเมืองพยาวค่ะ
ก็ร่วมกันตกแต่งสตวง
ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานกว่าร้อยปี
เป็นวันปากปีหรือว่าวันเริ่มต้นปีใหม่จะมีพิธี
การประกอบพิธีต่างอย่างเช่นสะดอกเคราะห์ส่งเคราะห์นะคะ
เพื่อให้เกิดความสิริมงคลกับตัวเอง
และนอกจากนั้นยังมีพิธีส่งเคราะห์นี่แหละสตวง
สตวงก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกระเช้าแบบนี้นะคะ
เอาไว้รองรับน้ำที่เราเอามาชำระล้างเส้นผมของเรา

ก็ในสตวงเนี่ยจะมีเอาเสื้อผ้าเอาน้ำส้มปล่อยกุ้งหอยปูปลามาทำพิธีนะคะ
แล้วก็จะเอาสตวงไปวางเอาไว้ในแต่ละทิศจนครบสี่ทิศ
จากนั้นเนี่ยนะคะชาวบ้านผู้ร่วมพิธีก็จะนำน้ำขมิ้นส้มปล่อย
ซึ่งน้ำชนิดนี้ก็เป็นน้ำผสมเป็นสมุนไพรนี่แหละ
เชื่อกันว่าจะเป็นการขับไล่เสนียดจันไลนะคะ
เอามาประพรมศีรษะของตัวเอง

ถือว่าเป็นการส่งเคราะห์ตัวเองลงไปในสตวง
อะไรที่ไม่ดีให้มันลงไปในสตวง
ของวันปากปีของวันสงกรานนี่แหละและปัจจุบันนี้ก็ยังคงรักษาประเพณีนี้เอาไว้นะคะ
ตามความเชื่อเขาก็เชื่อกันว่าจะเกิดความเป็นสิริมงคล
เนื่องจากว่าได้ชำระล้างสิ่งอัปมงคลออกไปนั่นเองเห็นไหมคะ
นี่โอ้โหก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ชาวบ้านเข้าไปกราบไหว้ขอพร
แล้วก็ชำระล้างร่างกายนะครับนำสิ่งไม่ดีออกไป
สิ่งไม่ดีออกจากร่างกายไปนะคะหลังจากนี้ชีวิตเราจะได้มีสิริมงคลนะคะ
ร่ำรวยเฮงกันไปนะเชื่อว่าหลายคนก็ได้ไปทำบุญ
ไปร่วมประเพณีไปร่วมกันสืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรมดีแบบนี้กันมากมายแหละ